กรณีที่ชายพิการอายุ หกสิบเอ็ด ปีไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสาแก้วว่าถูกโกงค่าเช่าที่ดินทำกินทางการเกษตรนะครับ
จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดกันครับ
พันตรีทวีสินจรัตรการนะครับนายทหารสอบสวนมณฑลทหารบกที่สิบเก้า
นำเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสาแก้วเดินทางไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านทับพริกหมู่สอง
ตำบลทัพพริกอำเภออรัญญประเทศเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
กรณีที่นายหลอดศรีสุวรรณอายุ หกสิบเอ็ด ปีเข้าร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมบอกว่า
นายไตรรัฐแสงทองอายุ สามสิบสี่ ปีครับขอเช่าที่ดินทำการเกษตร สิบเจ็ด ไร่
ราคาไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นเงินจำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อปี
กำหนดเวลาเช่า ห้า ปีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
และหมดสิ้นกำหนดเวลาเช่าคือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อสิ้นสุดฤดูการทำไร่ทำนานะครับนายไตรรัฐก็จะนำเงินไปให้ที่บ้าน
จนเมื่อถึงวันครบกำหนดสัญญาเช่าคือวันที่หนึ่งมกราคม นายไตรรัตน์ไม่ได้เงินนำไปให้นะครับ
จึงเข้าไปร้องศูนย์ดำรงธรรม เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ทราบว่า
เรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความเข้าใจผิดกันครับเนื่องจากว่านายหลอดนั้นเป็นผู้พิการทางร่างกายและก็ทางสมองจึงอาจทำให้หลงลืมไปว่าได้สิ้นสุดสัญญาเช่าไปแล้วตั้งแต่ต้นปีส่วนค่าเช่าห้าร้อยบาทที่ติดค้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายไตรรัตน์ก็นำเงินไป
ให้กับในหลอดแล้วเรื่องจึงยุติลงไปครับ ขณะที่นางวารุพันธ์ทำกิจการผู้ใหญ่บ้านทับพริกก็บอกว่า
อยากจะฝากไปถึงผู้ที่ทำสัญญาเช่าที่ดินหรือว่าทำสัญญาใดก็ตามนะครับ
ขอให้มาทำที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้เป็นหลักฐานจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนเช่นเหตุการณ์นี้ครับ